ขอถามน้องก๊อฟก่อนเพราะว่าในฐานะเคยบวชเรียนมา อืม
พระท่านนี่มีระดับการระงับความโกรธได้ได้แบบไหนยังไงโดยหลักการ
คือรู้สึกโกรธได้แต่ต้องระงับอารมณ์ให้สำรวม
สมณเพศของท่านคือการครองพระเหลือง
คุณจะไปเกรี้ยวกราดทำร้ายใครหรือว่าด่าใครคำหยาบไม่ได้
อันนี้ผมถามจากคนบวชเรียนมาแล้วนะฮะ
แต่ว่าเหตุการณ์นี้ที่คนเขาแชร์กันทั่วเลยก็คือ
ไปดูต้นเรื่องว่ามันเกิดขึ้นยังไงนะครับ
แต่ว่าพฤติกรรมพฤติการเนี่ยมันออกมาแบบนี้ครับ
อะไร อะไร อะไรถ่ายอะไร ทำไมก็จะดูไอ้คนไม่ เออนี่มึงเอาบาดตีหัวกูนะ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว มึงจะถ่ายอะไรกู มึงถ่ายทำไม
ตีหัวกูก่อนนะ ได้เสีย เห็นเห็นป่ะ เห็นป่ะหา หาเรื่องกูตลอด
เรื่องอะไรมึงกูหาเรื่องอะไรมึง มึงตีกูก่อนนะเดี๋ยวกูแจ้งความมึงสึกแน่ ด่ากูนี่ว่าขายกูทำไม
เดี๋ยวก่อน

ตอนผมเห็นคลิปนี้ครั้งแรก

ยังไงก็ตามก็ต้องมีเรื่องกันมาก่อนแน่

และข่าวนี้มีหลายปมเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นริมถนนเจริญนครสามสิบ
เขตคลองศาลกรุงเทพมหานคร
เรื่องต้นทราบว่าพระรูปดังกล่าวนะครับ

ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสอบถามคนกลาง
เป็นแม่ค้าที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
พระทะเลาะกับคนขับสามล้อ
เท่าที่จับใจความได้ก็คือ
คนขับสามล้อเนี่ยเดินตามต่อว่าพระ
พระท่านพูดว่าจะอะไรนักหนา
จากนั้นก็มีปากเสียงกันครับ
สามล้อหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
ทำให้พระท่านโกรธจัดเลยนะฮะ
เหมือนคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นไป
ขณะที่นายวันนะหอกัญญาอายุหกสิบปี
คนนี้เป็นชาวบ้านครับในพื้นที่เนี่ยเล่าบอกว่า
พระรูปนี้เนี่ยเป็นพระวัดดาวคนอง
แล้วก็จะยืนบินทบาทอยู่ที่ปากซอยนี้เป็นประจำ
แต่พี่วันนะบอกว่า
จริงเนี่ยพระวัดดาวคนองเนี่ย
จะมายืนบินทบาทเขตนี้ไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าเขตนี้เนี่ยเป็นเขตของพระวัดเสวตฉัดวรวิหาร
ทำให้พระสองวัดเนี่ยนะนี่นี่พี่วนะเล่านะ
เคยมีปากเสียงถึงขั้นชกต่อยแย่งเขตบินทบาท

แล้วก็พระท่านก็จะรับซองมา
แล้วก็ฉีกซองนะครับนะฮะ
ทิ้งเฉพาะซองทิ้งเกลื่อนกลาดทีเดียวนะครับ
ลองฟังพี่เขาเล่าดูฮะ
ท่านได้ปัจจัยในซองหรืออะไรเนี่ย
แล้วท่านเอาปัจจัยในซองออก

แล้วก็ทูบอะทูบหรือดอกไม้ที่จะเห็นบ่อยเทียนนะ

แต่ผมก็พูดตามความจริงที่ผมเห็น
เห็นจริงก็คือก็จะกองทิ้งเอาไว้
ขณะที่พระนันทเริกปัญญาสัย
หรือว่าพระหน่องพระในคลิปนั่นแหละครับ

ไปแจ้งความกลับในเอคนขี่สำล้อน่ะนะ
ในข้อหามินประมาทที่สนสำเรย์

หลังจากเกิดเหตุนะเจ้าอาวาสเรียกไปแล้วสั่งให้ศึกเลย
แต่พระหน่องบอกว่าขอสิทธิในการแสดงความบริสุทธิ์
โดยอ้างว่าถูกในเอเนี่ยกันแกล้งมาตลอด
เพราะว่าต้องการให้พระท่านเนี่ยศึก

คือพระหน่องบอกว่าเดิมเนี่ยนะท่านเนี่ยจ้างในเอเนี่ย
ให้ขับรถรับส่งไปบินทบาทเป็นประจำ
จ้างมาจ้างประจำมาเกือบห้าปีแล้วครับคุณผู้ชมครับ
แต่เพิ่งจะเลิกจ้างเมื่อสามเดือนที่แล้ว
สาเหตุที่เลิกจ้างพระหน่องอ้างว่า
นายเอ๋เนี่ยชอบลักขโมยของในบาท
ชอบยืมเงินยืมแล้วไม่คืนครับ
แต่ในคลิปมันบอกว่าฟาดสองสามที
ฟาดทีเดียวนะก็คือจบ อะเบื้องต้นตำรวจรับเรื่องแล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้ก่อนนะครับคือต้องรอผลการตรวจร่างกายของนายเอที่โดนบาดพระท่านเข้าไปนะฮะและเดี๋ยวก็จะมาพิจารณาแต่ละข้อหากันต่อไปครับ